แต่ว่าประเด็นแรกนี่เราตามติดเรื่องของความคืบหน้า
คดีที่กลุ่มวัยรุ่นได้ไปก่อเหตุที่พัทธลุงหากจำกันได้
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมนั่นเอง
ถือว่าหลายคนพอรู้ก็เกิดเป็นถือว่าเป็นคดีสลดแล้วก็สะเทือนขวัญด้วย
ใช่นะครับก็คือคดีที่กลุ่มวัยรุ่นนั้นฆ่าคู่อริ
แล้วก็มีการข่มขืนแฟนของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีการโยนเหว
ซึ่งแฟนผู้เสียชีวิตขณะนั้นก็ตั้งคันอยู่ด้วยนะครับ

ทางด้านของกระทรวงยุติธรรมก็เร่งให้ความช่วยเหลือ
แต่ว่ายังพบว่าไม่มีการแจ้งสิทธิ์
ในการที่จะเข้าขอความช่วยเหลือที่ยุติธรรมจังหวัดสงขลา
ทางด้านของโลกโซเชียลคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
เขาก็มีความเคลื่อนไหวด้านนี้เหมือนกัน
ในการที่จะทวงถามสิทธิ์ในการดูแลจากหน่วยงานต่างนะครับ

ก่อตั้งองค์กรทำดีได้โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ระดมทุนช่วยเหลือหญิงสาวเหยื่อแก๊งวัยรุ่น
จังหวัดพัทธลุงที่ฆ่าคู่อริก่อนรุมข่มขืนแฟนสาวที่กำลังตั้งคันสามเดือน

โดยระบุว่าครอบครัวผู้เคาะร้ายไม่มีเงินเยียวยา

อีกทั้งคุณแม่ของเหยื่อก็ต้องมาเฝ้าดูอาการอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าหญิงสาวกระดูกสันหลังไม่เข้าที่
ไม่ได้ทำงานจึงขาดรายได้นะครับ
ซึ่งผู้คนในโลกโซเชียลที่เห็นโพสต์นี้นะครับ

ก็ได้ร่วมการบริจาคเงินช่วยเหลือหญิงสาว

บางส่วนได้ตั้งคำถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่า
เหตุใดจึงไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา
ทั้งที่เรื่องผ่านมาได้
ถึงตอนนี้ก็เดือนหนึ่งกับอีกนิดแล้วนะครับ

เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนใจเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทางด้านนายธวัชชัยไทยเขียว
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมในฐานะโฆษกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ก็ชี้แจงว่าทางกระทรวงยุติธรรมได้เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาว

โดยทันทีที่เกิดเหตุนะคะทางยุติธรรมจังหวัดตรัง
ได้เข้าไปแจ้งสิทธิ์เงินค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหายทันทีค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นผู้เสียหายยังอยู่ในภาวะที่
ยังไม่สามารถให้การได้คือได้รับบาดเจ็บ
ต่อมาก็มีการย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดสงขลาค่ะ
แต่ก็ยังไม่ประสงค์ที่จะเข้าไปแจ้งสิทธิ์นะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปติดตาม
เพื่อให้ญาติหรือว่าผู้เสียหายได้แจ้งสิทธิ์และรับคำขออีกครั้ง
นอกจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำเรื่องแจ้ง

เพื่อให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการคุ้มครองพยาน
ซึ่งสิทธิ์คุ้มครองยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ส่วนแฟนนุ่มที่เสียชีวิตนั้นก็อนุมัติให้จ่ายค่าตอบแทนตามพรบ.
รวมทั้งหมดก็คือเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างแจ้งคำวินิจฉัยให้ทายาทผู้เสียหายทราบ
และรับค่าตอบแทนต่อไปค่ะ
คือเรื่องนี้ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
เพราะเมื่อวานก็ลงพื้นที่แล้วก็มียุติธรรมจังหวัด
เขาคอยดูแลอยู่แต่ว่าการดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นอย่างไร
ต้องสอบถามคุณธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านรองประหลัดครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ คุณสืบคุณคุณอริยาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ค่ะ
ท่านรองประหลัดครับเมื่อวานนี้ได้ลงพื้นที่ไปดูแล
ช่วยเหลือครอบครัวตรงนี้แล้วก็เรื่องของการแจ้งสิทธิ์เนี่ย

คืออย่างนี้ครับ กระบวนการทางราชการเนี่ยมันต้องมีกระบวนการแจ้งสิทธิ์ครับ
แต่ว่า คราวที่แล้วที่เราไปเนี่ยเขาไม่พร้อมในการแจ้ง ครับ
แล้วก็ทางเหยื่อตัวเหยื่อผู้เสียหายเนี่ยก็คิดว่าจะ ย้ายมาที่สงขลา
แล้วก็ไปแจ้งสิทธิ์ที่ยุติธรรมจังหวัดสงขลาเอง
เพียงแต่ว่าเมื่อเห็นเป็นประเด็นข่าวต้องขอบคุณคุณบุ๋มปนัดดานะที่ กรุณาปลุกกระแสเรื่องนี้เข้ามาครับ
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าไม่ใช่ว่าทางกระทรวงยุติธรรมปกติแล้ว
เราจะไม่ได้คิดว่าจะต้องให้เขาต้องเข้ามาแจ้งสิทธิ์เท่านั้นแหละ
เราเองก็ไปแจ้งสิทธิ์ถึงที่และรวมถึงรับคำขอด้วย
เช่นใน ปัจจุบันเนี้ยถ้าใครตกเป็นเหยื่อเนี่ยไปแจ้งความที่ทุกสถานีตำรวจเนี่ยอืมครับ
เราก็ได้มอบให้พนักงานสอบสวนในทุกสอนอเนี่ยเป็นคนแจ้งสิทธิ์และรับคำขอเลย อ๋อ
แล้วก็รวมไปถึงบางประเภทที่ตกเป็นแพ้เช่นในกรณีที่ถูกควบคุมตัว

ถ้าเกิดสารมีคำสั่งหรือคำพิพากษาว่าไม่ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
ก็ให้ให้ผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยแจ้งสิทธิ์รับคำขอด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเราเราเนี่ยทำงานเชิงรุกแล้วแต่ว่ากลับมาในกรณีนี้
เราก็เมื่อวานนี้ได้ไปแล้วนะฮะไปเยี่ยมไปดูว่า
ได้มีกระบวนการอะไรบ้างก็พอจะสรุปได้ว่าในเบื้องต้นเนี่ย
โดยระเบียบราชการเนี่ย ก็จะมีเรื่องของกระทรวง
พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดเนี่ยนะฮะ
ที่สงขลาเนี่ยได้ช่วยเหลือเงินฉุกเฉินไป สองพัน บาท
แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัวก็ได้ช่วยเหลืออุปโภคบริโภค
เป็นเงิน สามพัน บาท แล้วก็ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลสะท้อนเนี่ย
ก็รับปากว่าจะไปช่วยเหลือเรื่องซ่อมแซมบ้านให้
และมาตรการอื่นก็คือมาตรการคุ้มครองพยาน
ที่เราได้ดำเนินการไปแล้วของกระทรวงยุติธรรมนะฮะ

แต่ผมทราบว่าทางผู้เสียหายได้ใช้ใช้สิทธิ์บัตรทองไปแล้วก็
ก็เบิกส่วนนี้ไม่ได้ตามระเบียบราชการนะครับ ก็ อ่าอืม ก็เป็น สิทธิ์บัตร ทองไป อืม
ใช้บัตรทอง ไปทีนี้ก็จะเหลือในส่วนของ ค่าฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจอืมครับ
ในส่วนเหล่านี้เดี๋ยวเราก็จะดูอีกทีว่าจะได้เท่าไหร่ส่วนหนึ่งนะครับ
อันที่สองคือค่าขาดประโยชน์ระหว่างการทำมาหาได้
ระหว่างที่เขาประกอบอาชีพทำงานไม่ได้เนี่ย
ขณะนี้กฎหมายเราไปติดล็อกด้วยกฎหมายเพียงแค่วันละสองร้อยบาทแต่ไม่เกินหนึ่งปี
คราวนี้เราจะแก้ให้เป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามค่าแรงงานขั้นต่ำ
จะเป็นสามร้อยในอนาคตเนี่ยนะหรืออาจจะเป็นแรงงานขั้นต่ำอื่นๆ
แล้วก็นอกจากนี้คืออาจจะเป็นส่วนอื่นที่คณะกรรมการเห็นชอบที่จะให้พินาให้
วันนี้ก็เราก็เมื่อวานนี้ก็คือนอกจากไม่ใช่แจ้งสิทธิ์ธรรมดา
ก็ไปรับคำขอมาเลย อ๋อ

ครับก็เข้ากับผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้ว
เรื่องของค่าขาดประโยชน์นี้ในกรณีนี้
ยังได้ สองร้อย หรือว่าได้ตามสิทธิ์ใหม่ฮะหรือว่ากฎหมาย
สิทธิ์ใหม่เนี่ยต้องอยู่ในกระบวนการแก้กฎหมายเพราะกฎหมายยังไม่ผ่านอันนี้ก็น่าเสียดายแต่ว่าโดย
โดยปกติแล้วอย่างนี้รัฐควรจะต้องเข้าไปดูแลด้วย
เพราะประชาชนเนี่ยเขาได้ซื้อความเสี่ยงและบริการของรัฐที่เป็นเลิศไปแล้ว
ใช่ไหมคนที่จนที่สุดก็ซื้อเกลือไปคลุกข้าวเขาก็จ่ายแวดมาแล้ว
เขาก็ได้ไฟไฟส่องทางได้ถนนสาธารณะเนี่ยรวมทั้งบริการของรัฐเรื่องพวกนี้ด้วย
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่กระทรวงยุติธรรมจะไปช่วย
ถ้าสมมุติว่าจะมีการฟ้องร้องคดีทางแพ่งนะครับ ครับ
เราก็จะใช้เงินกองทุนธรรมเนี่ยเป็นค่าจ้างทนายความ
ค่าเดิน ทางไปมาศาลในค่าพิสูจน์สิทธิ์ให้กับตัว อืม ครับ
กรณีนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าของกรณีที่ตกเป็นเหยื่อเท่านั้นนะครับ
ครับกำลังจะถามพอดี จำเลย
หรือคนคนจนและคนด้อยโอกาสที่ไม่สามารถเข้าถึงการอำนวยความยุติธรรมได้เนี่ย
ก็สามารถไปขอเงินกองทุนยุติธรรมได้ที่ยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดครับ
ครับถามถึงกรณีย้อนกลับในกรณีนี้หน่อยฮะ
ผู้เป็นเหยื่อรักษาพยาบาลอยู่แน่นอน

เรื่องของคุณแม่ของเหยื่อที่ต้องมาเฝ้าดูอาการ

บตัวนี้ที่ผมเรียนว่า ถ้าในต่างประเทศเนี่ย
ตั้งมูลนิธิผมเองผมก็สนใจอยากจะตั้งมูลนิ
นี้อาจจะชวนคุณบุ๋มปนัดดามาช่วยกันดู ว่าเอ๊ะเราทำยังไง เพราะว่า
ที่บริจาคเงินเข้ามูลนิธิเนี่ยอาจจะสามารถไปไปลด
จากนั้นนี่ทางครอบครัวนี่เขาเรียกร้องหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมได้ติดต่อ

เท่าที่ผมตรวจสอบดูขณะนี้นะฮะก็ยังไม่มีนะครับ
แต่ว่าทางส่วนราชการเนี่ยได้เสนอความช่วยเหลือ
รวมทั้งช่องทางอย่างเช่นผมเรียนว่า
ถ้าต้องการจะฟ้องร้องขอเรียกร้องทางแพ่งกับฝ่าย
ผู้กระทำความผิดเนี่ยเราจะมีค่าทนายความให้
พมก็ไปแจ้งแล้วว่าจะได้สิทธิ์โน่นนี่นั่นอะไรบ้างนะฮะ

เพราะว่าในโลกโซเชียลก็โหเป็นห่วงเหลือเกินกรณีนี้นะท่าน
ก็โดยส่วนตัวผมไม่ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงยุติธรรมหรอก
ว่าส่วนราชการเนี่ยคงต้องทำงานเชิงลุกมากขึ้น

เขาไม่มีศักยภาพในการเดินทางมาถึงส่วนราชการได้ อืมครับ

บางทีหน่วยงานของรัฐอาจจะต้องลุกเข้าไปถึงพื้นที่ครับ

พยายามจะทำเรื่องนี้มากขึ้นครับ
เอาละครับขอบคุณนะฮะท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ

ในฐานะของโฆษกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ
ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าการขอสิทธิ์เป็นไปโดยเรียบร้อยแล้ว
ทำงานเชิงลุกกระทรวงก็เข้าไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ทำไมยังไม่มีการขอใช้สิทธิ์เลยตรงนี้
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
เรื่องของการนำเสนอข่าวหรือว่าความคืบหน้าในประเด็นนี้อย่างไรบ้างนะคะ